ก็น่าจะมาจากเรื่องของการเสพยาเสพติด

หลานชายฆ่าคุณตาเอาปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์

แต่ตัวหลานชายเขาอ้างแบบนี้เขาบอกเขาบ้า
แต่ว่าญาติพี่น้องรวมไปถึงผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ไม่น่าจะใช่เพราะบ้าหรอกน่าจะแค้นคุณตา
เพราะก่อนหน้านี้คุณตาเคยไปแจ้งตำรวจให้มาจับหลาน
เพราะว่าหลานเมายาเสพติดจนคลุมคลั่งจุดไฟเผาบ้านนะคะ
ก็อาจจะแค้นคุณตาจากเรื่องนั้นแล้วก็มาก่อเหตุยิง
ทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะตำรวจสพงได้รับแจ้ง
ว่ามีคนถูกยิงตายที่บ้านหลังนี้ค่ะอยู่ในพื้นที่ตำบลปงเตาอำเภองาวจังหวัดลำปาง ครับ
ห้องนอนชั้นบนนะคะพบศพนายอากล่องอามออายุหกสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของบ้าน
ถูกยิงด้วยปืนแก๊ปยาวแบบไทยประดิษฐ์ถูกยิงเขาที่หน้าผากเลยนะคะ
กลางหน้าผากนัดหนึ่งนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
ผู้ตายอยู่บ้านหลังนี้กับหลานชายค่ะชื่อว่านายนครอายิอายุยี่สิบปี
แล้วนายนครเคยถูกจับคดีเสพยาเสพติดหลายครั้งมาก
เมื่อเดือนก่อนนะคะคุณผู้ชมนายนครหลอนยาคลุ้มคลั่งจุดไฟเผาบ้าน
ยังโชคดีนะคะตอนนั้นเพื่อนบ้านมาช่วยกันดับไฟได้ทัน
แต่ตอนนั้นผู้ตายก็คือคุณตาค่ะแจ้งตำรวจมาจับหลานชาย
ตำรวจก็จับไปดำเนินคดีส่งเข้าคุกเลยนะคะ อ่า
พอหลานชายก็คือนายนครคนนี้ออกจากคุกมาสองอาทิตย์ก่อน
คงแค้นคุณตา แค้นคุณตาที่แจ้งตำรวจจับเมื่อคราวนั้น ครับ
ทุ่มหนึ่งเมื่อคืนชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งค่ะ
หลังจากนั้นนายนครไปบอกเพื่อนในหมู่บ้านว่า ยิงอากลองตายแล้ว
แล้วนายนครก็รีบหนีไปเลยนะคะ
วันนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งตำรวจได้รับการประสานจากผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบผู้ใหญ่ชัชวาน
บอกว่าเนี่ยญาติญาติเกลี้ยกล่อมแล้วเกลี้ยกล่อมให้นายนครมามอบตัว
นายนครอยู่บ้านญาติตำรวจก็เลยนำกำลังไปเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนที่ไปควบคุมตัวนายนครนะคะ

ตามระเบียบตามระเบียบนะ ตามระเบียบตามระเบียบ

ยังดูมึนสลึมสลือเนี่ยดูหน้าตางวงเงียงวงเงียเคี้ยวอะไรอยู่ก็ไม่รู้

เขียวใหญ่เลย
ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่งฆ่าคุณตามานะ
ตำรวจก็ใส่กุญแจมือเลยนะคะ สลึมสลือเลยค่ะ ครับ
พาตำรวจไปชี้จุดที่ทิ้งปืน
คือจุดที่ทิ้งปืนอยู่จากบ้านประมาณสักห้าร้อยเมตร
จากบ้านที่เกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตรนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กัน
ค่ะ ครับน้องตะคืน ไม่รู้ครับ ฮะโมโหล่ะ เขาเมาก่อนนี่ ไม่เมา ไม่เมา
ชี้จุดที่ทิ้งปืนเสร็จไปชี้จุดที่เก็บกระสุนปืนด้วย
นะคะครับนี่เก็บเอาไว้ในนี้ในห้องนอนของตัวเองอืม
ตำรวจแจ้งข้อหาในนครฐานฆ่าบุพการีและข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืน
จากนั้นนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปดูการทำแผนนะคะ
จุดแรกก็คือจุดที่นายอากล่องคุณตาค่ะนอนเสียชีวิตอยู่ก็คือบนชั้นสอง
เป็นห้องนอนของอากล่องอะนะคะ จุดที่สองคือด้านล่างของตัวบ้าน ครับ
เป็นห้องนอนของนายนครเองจุดนี้นายนครเอาปืนแก๊ป
เป็นปืนแก๊ปยาวยิงจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นบนผ่านทะลุพื้นไม้
จนพื้นทะลุเป็นรูโบอะค่ะ คราบเขม่ายังติดอยู่เลยนะคะ
ตำรวจถามว่าแล้วยิงคุณตาทำไมเนี่ยเออ
ฆ่าตาทำไมเนี่ยนายนครตอบแบบมึนมึนนี่ยิงทะลุขึ้นไปแบบเนี้ย ครับ
ตัวเองทำเป็นตอบแบบมึนๆว่าไม่รู้ผมเป็นบ้า อืม บอกผมเป็นบ้าเลย
แล้วที่เขาทำเพราะอย่างเขาโกต้าหรือว่าโกโก
บ้า บ้า เอ้าเราเราไม่ได้บ้า
อ้างว่าเป็นบ้า ไม่ได้บ้าหรอกค่ะ
นี่นะคะญาติพี่น้องบอกไม่น่าจะบ้าหรอก
ผู้ใหญ่บ้านบอกไม่ใช่บ้าหรอกก็ก่อนหน้านี้คุณเสพยาคุ้มคลั่งอะ
นายอาหมืออายุยี่สิบสี่ปีเป็นเพื่อนของผู้ก่อเหตุ
บอกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งแล้วในนครเดินไปหาที่บ้าน
แล้วก็ไปนั่งก้มหน้าร้องไห้ก็ถามว่าเป็นอะไร
นายนครตอบว่าเอาปืนยิงตาตายแล้ว ก็รู้ตัวนี่คะว่าทำอะไรลงไป
หลังก่อเหตุก็ไปบอกเพื่อนตรงตรงนี้ค่ะว่ายิงตาจนตาย
แล้วจะบอกว่าบ้าได้ยังไงอืมนายนครก็รีบหนีไปค่ะ
อันนี้ด้วย แต่เพื่อนคนนี้ดีมากนะคะเพื่อนแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
ครับเพื่อนรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านเลยค่ะ
แล้วก็เลยเล่าอย่างให้ฟังเนี่ยนะ ครับ หนังเสร็จปั๊บก็แกบอกว่าไปยิงตามัน ยิงตามัน ตอนแรกผมก็ไม่ได้เชื่อว่ายิงแต่หรือว่าเล่นแต่ แต่ผมอะได้ยินเสียงปืนนะ ได้ยินเสียงปืนอยู่ต้มเนี่ยผมได้ยินอยู่
แต่แรกก็ผมผมจะคิดอย่างสกรรมพ่อผมบอกว่า ไปบอกผู้ใหญ่บ้าน
นี่เพื่อนรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านทันที

ไม่ช่วยเพื่อนที่ไปฆ่าคุณตา

ก็ไม่รู้ว่าปมสังหารมันเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะนายนครเองยังพูดวกไปวนมา
แต่ญาติญาติและผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามันไม่ใช่ความบ้าอะไรหรอก

แค้นที่ก่อนหน้านี้คุณตาแจ้งตำรวจมาจับ
เพราะว่าคลุ้มคลั่งยาเสพติดแล้วก็ก่อเหตุเผาบ้าน
ก็เนี่ยออกจากคุกมาได้ไม่ถึงสองอาทิตย์ดี

ก็มาฆ่าคุณตาของตัวเองจนเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
คือบ้าไม่บ้าก็ตรวจสอบไม่ยากหรอก

เขาส่งไปโรงพยาบาลตรวจสอบสภาพจิตใจก็รู้แล้ว
ใช่ยังไงก็ถูกดำเนินคดีค่ะ
ต่อให้บ้าก็ไปบำบัดรักษาเสร็จแล้วก็ต้องมาดำเนินคดีอยู่ดี